เมื่อสักครู่นี้ไล่กันมาแล้วเหตุการณ์ตั้งแต่วันเกิดเหตุ
จนกระทั่งคดีขึ้นสู่ชั้นศาลสุดท้าย
สารพิพากษายกฟ้อง ดิวกับเพื่อนนะฮะ
มีจำเลยสองคนในคดีนี้ ครับ

คือจริงในที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็จะมีคนเยอะนะครับ
แต่ในส่วนที่นะครับฝั่งของผู้เสียหายคือผู้ตายเนี่ย

เขาเป็นลักษณะร้านอาหารเทคผับสถานบันเทิงแถว
ร้านอาหารอะไรนะครับน้อง ร้านนะเป็น
เป็นเหมือนร้านเหล้าวิลล่าชาช่า
ซึ่งเป็นช่วงคืนช่วงสงกรานสิบสี่เมษายน

คนจะเยอะมากสองทุ่มมันก็จะมืดหน่อย
ใช่ครับซึ่งก็จะมีตัวประจักษ์พยาน
ก็คือเขาเรียกว่าคนที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ซึ่งประจักษ์พยานพวกนี้ก็จะให้การ

แต่ที่สารยกฟ้องจริงคือทุกคนที่เห็นเหตุการณ์
ให้การไม่ตรงกันสักคน สี่คนครับหลักๆเลย ประจักษ์พยานสี่คน ที่เห็นเหตุการณ์แต่ทั้งสี่ มีกี่คนฮะ สี่คน
คนเนี่ยให้การไปคนละทิศคนละทางเลย ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ประจักษ์พยานก็คือคนที่ตำรวจไปไล่มา ใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง มีสี่คนนี้บอกเห็น

ครับ แล้วคือให้การไม่ตรงกันเลย

เห็นตัวน้องเขาเนี่ยใส่เสื้อสีดำ

คนที่สองบอกว่าเห็นเสื้อสีชมพู

จำเลยที่หนึ่งใช้เท้าถีบก่อน

วันที่โดนฆ่าไม่ตรงกันเลย

ในวันนั้นนะครับที่สารยกฟ้องเพราะว่า

ยกฟ้องเพราะพยานไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อถือเลยครับ

แต่พยานบางคนบอกดำบ้างชมพูบ้างใช่ไหม

คือในคดีเนี่ยน้องก็สู้อยู่แล้วแหละว่าน้อง

ก็คืออ้างฐานที่อยู่ว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ

พยานที่มาเบิกความปักปำน้องเขาเนี่ย

เพราะฉะนั้นศาลไม่ต้องไปมองเลยว่าน้องจะอยู่ที่ไหน

โดยในคำพิพากษายกฟ้องของศาลเนี่ยก็อย่างที่ทนายบุญมีเล่านะครับ
เรื่องของพฤติกรรมของเรื่องการให้การของพยานสี่คนใช่ไหมฮะ
พิพากษายกฟ้อง แต่เห็นว่าจำเลยทั้งสองมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด
เพราะช่วงนั้นมีเรื่องของพรบความมั่นคงอยู่
ถ้าท่านผู้ชมย้อนไปเนี่ยปีห้าเจ็ดนะ ช่วงเมษายนเป็นช่วงแบบโอ้โหชุมนุมกำลังเข้มข้นอยู่
ก่อนจะรัฐประหารช่วงพฤษภาคมเขาออกเรื่อง เวลาวิการยามวิการพกพาอาวุธต่างๆนานา
ตรงเนี้ยมีติ่งตรงนี้มา หลังจากพิพากษายกฟ้องแล้วเนี่ย ครับ
ชีวิตแทนที่เหมือนกับว่าจะ เราพ้นผิดแล้ว
เราได้มาสู่โลกใหม่ที่ไม่ต้องเป็นแพ้ในคดีแล้วถูกกล่าวหาเนี่ย

ผมก็อยากได้ความบริสุทธิ์ของผม
ผมก็โดนคนด่าไป ไปเยอะ

เห็นบอกพอออกมาปุ๊บ

ทรวงยุติธรรมเรื่องของ การชดเชยเยียวยา

เขาบอกว่าคำพิพากษาของผมอะ
ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะรับเงินเยียวยา
เพราะว่าคำตัดสินผมไม่ได้บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็น

ก็คือไม่เข้าเกณฑ์ที่จะรับเงินเยียวยาของเขา
ตรงที่พี่อ่านให้ฟังว่าแต่ใช่ไหม

เขาบอกว่าถ้าจะรับเงินเยียวยาจะ
คำพิพากษาจะจะต้องแสดงถึงความบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

เพียงแต่ว่าในคำพิพากษามีคำว่าแต่มีพฤติกรรมเสี่ยงก็คือ

มาในช่วงที่เขามีเรื่องของพรบความมั่นคง
เรื่องการข้อห้ามอะไรต่างนานาในช่วงเวลานั้น

ไหนลองเล่าเหตุการณ์วันที่ไปกระทรวงยุติธรรมให้หน่อยสิ
ผม ไปกับ นักศึกษาธรรมศาสตร์ที่เขาจะจะทำเหมือนโครงการ
เกี่ยวกับว่า เป็นแพ้เรียกร้องได้

ผมก็ไปกับเขาเหมือนเขาก็อยากช่วยผม
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาก็ดูแหละครับ

ที่จะรับเงินเยียวยา ครับ ตอนนั้นดิวฟังแล้วดิวดิวรู้สึกยังไง หดหู่ ครับ ก็ผมไม่ได้ทำอะ ครับ เรา
ไม่ได้ยื่นเรื่องอุทงอุทธรณ์อะไรเพราะเราถือว่าเราตอนนั้นเราพ้นคดีถูกยกฟ้องไปแล้ว ครับแล้วก็ เขาเนี่ยทาง กระทรวงยุติธรรมบอกว่าให้ไปร้องเรียน

ถ้าในกรุงเทพก็ต้องไปตามเขตพื้นที่ของเรา

ช่วงปีห้าแปดห้าเก้ามันก็นั่นแหละครับ
จนเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันนี้หกห้า ครับ แล้วมาเจอทนายบุญมีได้ยังไงครับเนี่ย คือ เหมือนแบบว่า ผมเจอคำพูดเยอะ

ผมต้องมาคอยตอบถามเขา เฮ้ย มึงไปฆ่าเขาทำไม มึงฆ่าจริงปะวะ ผมต้องคอยตอบเยอะมาก

ผมไม่อยากอธิบายแล้ว ผมอยากให้คนรู้ ว่าผมไม่ได้ทำ
คือถ้าอธิบายเราก็ต้องถือเอกสารถือคำพิพากษาของศาลไปนั่งเป็นคนคนคนคนคนอย่างเงี้ย

ผมอยากเรียนในระบบ ผมก็ไม่ได้เรียนตอนนั้น

พอไปต้องคดีติดคดีตรงนี้ผ่านผ่านเวลามาหนึ่งปี พิพากษายกฟ้องออกมาไปสมัครเรียนม สี่
ไม่ได้ อายุเกินเกณฑ์

คุมผมไม่ได้เพราะผมโตกว่าใคร

ทำงานก็เขาก็จะถามว่าในใบสมัครงานทุกที่จะเขียนเรื่องว่าเคยถูกคดีไหม
ผมก็เขียนว่าเคยโดนคดีนี้นะ
ก็คือเขาก็ถามแหละ
บางทีก็ถามว่าอ้าว แล้วถ้าคุณไม่ได้ไม่ใช่ทำแล้ว

เราก็มีหลักฐานในกล้องวงจรปิดในเซเว่น ครับ
ถ้าวันนั้นตำรวจเขาฟังเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเขาฟังผมหน่อยนะชีวิตผมจะไม่เจออะไรอย่างนี้เลย
ผมเจ็บปวดมาก ที่ต้องมาเจอเนี่ย

ตอนนั้นก็ แย่เหมือนกันครับ คนก็เสียใจ ว่าไม่ได้ทำอะ ทำไมต้องมาเจอ
สภาพจิตใจคุณพ่อคุณแม่ทางบ้าน ก็แย่แม่ผมป่วยด้วย
ต้องมาวิ่งหาหลักฐานเองอะ ป่วยเลยเหรอ แม่ผมเป็น
ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ต้องล้างไตมาห้องต่อห้อง
แต่ต้องไปหาหลักฐานกับเพื่อนผมเพื่อมาให้ผมสู้คดี
ในช่วงหนึ่งเดือน ที่เราถูกฝากขังอยู่ที่บ้านเมตตา ที่ผมอยู่ในบ้านเมตตาครับ
ครับ แม่ต้องไปหาหลักฐานให้กับลูกชายครับ
จนไปได้กล้องวงจรปิดจากเซเว่นมา ครับผม วันนั้นถ้าเอาไปยื่นให้ตำรวจ
พนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม แล้วเขาฟังเรา ครับ
มันก็คงจบแค่พนักงานสอบสวน จบแน่นอนครับถ้าตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ
พิสูจน์ทั้งความผิดและความบริสุทธิ์ของน้อง ก็น่าเชื่อแล้วว่าน้องไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็สั่งไม่ฟ้องได้ในวันนั้นแต่ไม่ทำกัน เลือกที่จะเอากระแสตอนนั้นก็คือข่าวดัง
ทำเพื่อให้จบงานไปตอนนั้น เหมือนว่าเราจับได้แล้วก็จบไป
ให้เขาไปต่อสู้กันชั้นศาลต่อไปผลักภาระให้ประชาชน
ในเมื่อเป็นระบบกล่าวหาคุณก็ไม่สู้เอาในชั้นศาล
ถ้าคุณรอดก็รอดติดคุกไปก็เป็นเรื่องของคุณเป็นเรื่องอย่างนั้นครับปกติกระบวนการนี้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง